ดูคลิปร้อนนี้ก่อนเลยนะครับ
คลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย
เพราะว่าเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของนักท่องเที่ยว
เป็นเรื่องราวของแกรปเจอตุ๊กอีกแล้วคุณ

แกรปมารับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
จึงเกิดเป็นคลิปด่าทอกันขึ้นมา
แล้วก็มีการเหมือนใช้อาวุธจะมาล้อมรถด้วย
ขณะที่คนในรถแกรปเนี่ยนะ

หลายคนตั้งชื่อคลิปนี้ว่าคลิปคิงลงมาคิงลงมา

พี่เป็นใครห้ามพีซีโอเอกิโลมากิโลมา ทำไม แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ ไม่พี่ไม่มีสิทธิ์มาทำอย่างนี้กับผม นะครับ กิโลมาล่ะกิโลมากิโลมา คุณลุงคุณลุง

ลุงบอกแล้วไงว่าน้องกำลังทำผิดสำเร็จแล้ว
เอาคนลงน้องบอกคนคนโดยสารเอาคนลง Baby. Oh God.
ไม่ลงน้องก็เจอต้อนรับเนี่ยน้องทำผิด
ยิงอะไรยิงอะไรยิงมายิงลงมา

คุณลุงก็คุยกับลูกค้าดิครับผมจะไปรู้เหรอ

น้องต้องบอกเปิ้ลแล้วน้องก็ตอบห้าเปิ้ลบอกให้เปิ้ลลง

นี่แหละไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
ก็ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไหม?

เดินไปหยิบเหมือนท่อนเหล็กมาจากรถตุ๊กเขา

โอ้โหพูดออกมาแบบนี้

คือนักท่องเที่ยวเขาอยู่ในรถนะคุณ
เป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์นะครับ

ในคลิปเป็นเหตุการณ์ของกลุ่มคนขับรถรับจ้าง
คือมีตุ๊กแท็กซี่เข้ารุมรถแกรป

ทั้งด่าทั้งข่มขู่กระโดดถีบ
เรื่องแย่งลูกค้านักท่องเที่ยวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าอาเขตเชียงใหม่

เป็นคนขับรถสำล้อรับจ้างหรือว่ารถตุ๊ก

คนขับรถแกรปเป็นภาษาเหนือ
มันเป็นจะใดคิงเป็นไขคิงเป็นไผ่
ว่ามีสิทธิ์จะอู้คิงลงมาคิงลงมา
ก็เลยถูกตั้งชื่อเหมือนว่าเป็นคลิปคิงลงมา
คิงฮาเองฆ่ามึงกูอะไรอย่างนี้
ผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องมีการตรวจสอบครับ

ก็สอบถามไปยังทางนางพันนี

คลิปเหตุการณ์นี้แล้ว น่าจะเกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่
ถ้าคนเหนือก็จะเรียกว่าอาเขตนะครับแต่ไม่แน่ชัดว่าเกิดขึ้นเมื่อใดเวลาไหน
เพราะคนขับแกรปคาร์เนี่ยไม่ได้ไปแจ้งความครับ ในส่วนของคนขับรถตุ๊กๆ
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลที่สูบบุหรี่ที่ไปถือท่อนเหล็กมานะครับ
เห็นหน้าชัดเจนครับตอนนี้จะนำตัวมาดำเนินการตามระเบียบของกรมการขนส่งต่อไป
ส่วนแกรปคาร์ที่นำรถส่วนบุคคลมารับจ้างนั้นถือว่าผิดกฎหมายนะคุณ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ของขนส่งจังหวัดเชียงใหม่บอกแบบนี้
บอกว่าถ้าเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กไปเจอ
สี่ล้อแดงไปเจอหรือว่ารถที่ถูกกฎหมายไปเจอ
ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปไว้ก็ได้
ถ่ายคลิปของการกระทำของรถแกรปไว้ก็ได้
เพราะถือว่าผิดกฎหมายและค่อยมาแจ้งเจ้าหน้าที่
อย่าไปก่อเหตุการณ์แบบนี้เลย

โดยเฉพาะมีนักท่องเที่ยวอยู่ในรถเขาจะตกอกตกใจ
แล้วเดี๋ยวนี้คลิปมันเผยแพร่ไปเร็วคุณ
ไปสู่สายตาคนทั้งโลกเขาก็จะเห็นแบบนี้
และใครก็ไม่กล้ามาเที่ยว สุดท้ายนะคุณ นักท่องเที่ยวต้องลงจากรถ อืม นะครับใช่ค่ะ

ขณะที่วินมอเตอร์ไซค์กับเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่ง
วินมอเตอร์ไซค์ด่าเด็กนักเรียน
เข้าไปเหมือนจะตบเหมือนจะแบบดึงหน้าของเด็กนักเรียน

และบอกว่าใครมาด่าแม่เขา
พี่วินถามเด็กนักเรียนนะใครเจ๋งเหรอ

ไอ้เสื้อเขียวเนี่ยลุมด่าคนแก่ด่าแม่กูเนี่ย

จากพี่วินมอเตอร์ไซค์ไม่พอใจที่เด็กนักเรียนกลุ่มนี้
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วมาเบิ้ลเครื่องเสียงดังในหมู่บ้าน
แถมยังด่าแม่ของพี่วินด่าคนแก่แถวนั้นนะฮะ

คลิปนี้นะในโลกโซเชียลเขาเสียงแตกกันอยู่ว่า
สมควรหรือไม่เหมาะสมหรือไม่กับพฤติกรรมของพี่วินนะฮะ ใครขับเมื่อกี้ใครขับ ผมขับครับ ใครขับ ผมขับ มึงขับฟู่ๆเถอะ เปล่าพี่ แจ๋วมากเลย ครับ มึงเด็กที่ไหนวะ มึงเด็กที่ไหนวะ มึงขี่ตุ้มแจ๋วมากเลย เบิ้ลคู่คู่มึงแจ๋วมากพวกมึง
ที่ด่าแม่กูเนี่ยเดี๋ยวกูจะจำหน้าไว้ในมึงมึงระวังตัว

เตือนปั๊บน้องด่าพ่อด่าแม่ของวิน
เตอร์ไซค์ก็เลยเนี่ยกลายมาเป็นคลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ ใช่นะครับ

เผยแพร่ในโลกโซเชียลเพราะว่าเป็นการไลฟ์สดไงคุณ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นแบ่งเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายที่เห็นด้วยกับวินมอเตอร์ไซค
และอีกฝ่ายมองว่าคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยครับ
วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยทำเกินไป เพราะว่า เป็นการแบบด่าเด็กข่มขู่เด็กอะไรเนี่ยนะครับก็ความคิดเห็นแตกกันนะฮะสำหรับประเด็นนี้นะครับ ค่ะ